เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เจ้าของของเจ้าบิ๊กเนี่ยโพสต์เรื่องราวแล้วก็ภาพเอาไว้
นี่คือเจ้าบิ๊กเป็นสุนัขพันธ์พิษบูค่ะ
ขาหลังซ้ายมันเนี่ยถูกฟันขาด ใช่ในภาพคือโหดมากนะ
ขาดไปเลยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะที่ที่ต้องเบลอ
เพราะว่าเลือดมันไหลอาบแบบไหลนองเยอะมากนะคะเรื่องราวที่เกิด
ขึ้นก็คือว่าเจ้าของเจ้าบิ๊กเนี่ยเขาก็มีบ้านแล้วบริเวณบ้าน
เขาก็มีสวนเป็นสวนมังคุดทีนี้เพื่อนบ้านก็มีสวนเหมือนกัน
อยู่ระแวกเดียวกันมีลำทานเล็กเล็กกั้นกันเอาไว้ปรากฏว่า
หมาของเพื่อนบ้านที่เป็นพันทางเนี่ยนะคะมันก็วิ่งเล่นอยู่ในสวน
แล้วข้ามมาฝั่งสวนมังคุดของเขาเจ้าบิ๊กอะคุมถิ่นอยู่
มันก็อยู่ในพื้นที่สวนของมันบ้านของมันเห็นหมาเพื่อนบ้านมา
มันก็วิ่งเห่าแล้วก็ไล่ก็เลยกลายเป็นหมาสองตัว
วิ่งเห่าไล่กัดกันไล่จากสวนมังคุดของตัวเอง
เริ่มคล่ามลำทองออกไปอยู่บริเวณใกล้กับบ้านของเพื่อนบ้าน
หมาที่เข้ามาในสวนมังคุดนี่แหละค่ะพอเพื่อนบ้านเห็นว่า
บิ๊กเนี่ยกำลังกัดหมาของตัวเองอยู่ก็ตะโกนขึ้นมาเลยว่า
มากัดขออภัยนะคุณผู้ชมมากัดหมากูพูดแบบนี้
แล้วคว้ามีดพระออกมาในขณะที่เกิดเหตุเนี่ย
เราตะโกนบอกแล้วนะว่าให้จับแยกจับแยก

ซึ่งคือเป็นคนเลี้ยงหมาเหมือนกันเขาก็เข้าใจว่าน่าจะแบบดูแลกันได้
วิ่งมายังไม่ทันถึงตัวเจ้าบิ๊กค่ะ
เพื่อนบ้านเนี่ยเอามีดพระในมือฟันเข้าที่ปากเจ้าบิ๊กจนเขี้ยวหัก
แล้วก็ฟันฉับเข้าไปที่ขาหลังซ้ายของเจ้าบิ๊ก คือขาดไปเลย
ขาดแบบเนี่ยค่ะขาดจนกุดเข้าไปจนถึงโคนขาเลยนะคะ
โอ้โหเจ้าของเจ้าบิ๊กนี่เห็นแบบนั้นตกใจมาก
รีบอุ้มเจ้าบิ๊กกับขาเนี่ยขึ้นรถกระบะ
แล้วก็จะเอาไปส่งโรงพยาบาลในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
แต่สุดท้ายเจ้าบิ๊กมันเสียเลือดมากตายค่ะ
เขาก็เลยมาโพสต์เฟซบุ๊คเล่าเรื่องราวนี้แล้วบอกว่า
หมาผมโดนคนฟันขาขาดรู้ตัวคนทำแล้ว
ขอความรู้ด้านกฎหมายหน่อยครับว่าต้องไปแจ้งความหน่วยงานไหนบ้าง
ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ทีมข่าวเราก็เลยไปพูดคุยกับเจ้าของเจ้าบิ๊กนะคะ
ชื่อว่านายทรงกรดลอยชื่นตอนนี้ก็ยังอยู่ในอาการเสียใจเลยค่ะ
เขาเล่าว่าเหตุการณ์อะมันเกิดขึ้นเมื่อวาน อย่างที่บอกไปว่าเจ้าบิ๊กอะ
มันก็อยู่ของมันในพื้นที่สวนนี่แหละจนกระทั่งหมาเพื่อนบ้านอะ
วิ่งเข้ามาเขาก็พยายามที่จะห้ามแล้ว
ตะโกนบอกแล้วว่าอย่าฟันตะโกนบอกแล้วให้ช่วยกันจับแยก
ก็ เงื้อมีดแล้วก็ฟันลงมา นายทรงกรดยืนยันนะคะว่า
เจ้าบิ๊กไม่ได้มีนิสัยดุร้ายถึงแม้จะเป็นสุนัขพันธ์พิษบูที่ขึ้นชื่อว่าดุร้ายก็ตาม
เขาบอกว่าเขาฝึกมันมาเป็นอย่างดีเจ้าบิ๊กเนี่ยจะคอยเล่นอยู่กับเด็ก
แต่ถ้ากับหมาด้วยกันเนี่ยตามสัญชาตยานมันก็ต้องไล่เห่าให้ไล่ให้ออกไปจากพื้นที่
แต่ที่เขารู้สึกช็อกมากก็คือไม่คิดว่าเพื่อนบ้านจะทำแบบนี้
เลี้ยงหมาเหมือนกันแล้วเป็นเพื่อนบ้านกันก็เห็นกันมา
แค่แยกหมาสองตัวออกจากกันก็ต้องทำได้สิเขาเองก็วิ่งมาจะแยกเจ้าบิ๊กออกอยู่แล้วเชียว
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเจ้าบิ๊กเขาเลี้ยงมาแล้วเขาก็ฝึกมาเป็นอย่างดี
มันเชื่อฟังคำสั่งเขาทำไมต้องถึงขั้นทำร้ายมันจนถึงขั้นมันตายแบบนี้
เขาเลยบอกว่าเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยพอเจ้าบิ๊กตายเขาก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดี
กับเพื่อนบ้านคนนี้ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชฐานทารุณกรรมสัตว์เลย
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยว ยี่สิบเก้า มกราคมนี้จะนัดทั้งคู่มาเจอกัน
เขาก็เลยอธิบายแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเรื่องนี้มองได้สามประเด็น
ประเด็นแรกคือเจ้าของหมาเพื่อนบ้านนะคะปล่อยประละเลย
ปล่อยหมาให้วิ่งเข้ามาในเขตของเจ้าบิ๊กอะเป็นบ้านของเจ้าบิ๊ก
จากประเด็นนี้ตำรวจต้องดำเนินคดีมาตราสามเจ็ดเจ็ดปล่อยสัตว์เพ่นพ่าน
ก็หมากับหมาวิ่งไล่กัดกันข้ามไปถึงใกล้บ้านบ้านเพื่อนบ้านอะ
แล้วเจ้าบิ๊กไปงับหมาของเพื่อนบ้านไม่ปล่อยซึ่งเป็นลักษณะการกัดของพิษบูตามสายพันธุ์
อันนี้เป็นเรื่องระหว่างสัตว์กับสัตว์ความเสียหายก็เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว
เพราะว่าหมากัดกันสองฝ่ายใช่ไหมเป็นเรื่องของการทำให้เสียทรัพย
อันนี้เป็นประเด็นทางแพ่งซึ่งอาจจะเจรจาตกลงกันได้เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเสียหายด้วยกันทั้งคู่
ซึ่งฝ่ายเจ้าของพิษบูฝ่ายของเจ้าบิ๊กเนี่ยเป็นฝ่ายที่เสียหายมากที่สุดซะด้วยซ้ำ
เขาอาจจะอ้างว่าเป็นการปกป้องปกป้องหมาของเขาเองประเด็นนี้ต้องสอบสวน
ต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนต้องดูเจตนาว่าเป็นการป้องกันทรัพย์สินโดยชอบหรือเปล่า
เพราะตอนนั้นหมาทั้งสองตัวไม่ได้อยู่ในเขตบ้านของเจ้าของหมาเพื่อนบ้าน
จะอ้างป้องกันแต่มันป้องกันเกินกว่าเหตุไหม
เพราะว่าเจ้าของพิษบูเจ้าของเจ้าบิ๊กก็ห้ามแล้ว ห้ามแล้วว่าอย่าฟันอย่าฟันให้จับแยกเนี่ยค่ะ
แต่เจ้าของหมาเพื่อนบ้านจะมาอ้างบันดาลโทษะเอามีดพระไปฟันเจ้าบิ๊กเนี่ย
มันก็เป็นความเสียหายเรื่องของทำให้เสียทรัพย์เหมือนกันนะ
คืออันนี้ก็ต้องดูประเด็นในแง่ของกฎหมายอย่างละเอียดด้วย
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นเนี่ยตัวไหนเข้ามาในพื้นที่ของใครก่อน

แล้วพอเป็นสัญชาติยานหมาค่ะมันวิ่งไล่กันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาตัดสินกันจริงนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่านายทรงกรดเจ้าของหมาพิษบูเจ้าบิ๊กเนี่ยนะคะก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ซึ่งเขามองว่ามันไม่น่าจะเป็นการป้องกันโดยชอบแต่มันคือการกระทำเกินสมควรค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วเจ้าของหมาเพื่อนบ้านเนี่ยทำอย่างอื่นได้มันมีวิธีอีกมากมายในการแยกหมาออกจากกัน
เขาว่าแบบนั้นนะคะก็เดี๋ยวรอวันอังคารที่ยี่สิบเก้านี้เขาจะเรียกกันไปเจรจากันที่โรงพักนะคะ
ส่วนซ้ายวันเดียวกันหลังจากที่รู้ข่าวว่าเจ้าบิ๊กเนี่ยไม่รอดแล้วเพราะว่าเสียเลือดมากตาย
นายทรงกรดเนี่ยค่ะก็อุ้มมันออกจากโรงพยาบาลสัตว์นะคะไปขุดหลุมแล้วก็ฝังในสวนของบ้านตัวเองด้วยบรรยากาศโศกเศร้าเลย
เขาบอกว่าเขาเลี้ยงมานานเขาเลี้ยงมาสามปีกว่าแล้วตัวนี้รักมาก
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆฝึกมาเป็นอย่างดีไม่คิดเลยจริงๆว่าจะต้องมาเสียเจ้าบิ๊กไปด้วยเหตุการณ์แบบนี้